ส่วนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสี่ นักเตะนะครับ
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่จะเดินทางไปแข่งขันศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ที่ประเทศอุสเบกิสถานก็นำมาโดยกิษดากาแมนนะครับ
ก็เป็นกัปตันทีมนะครับก็หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่ซีเกมนะครับ
ก็ประกาศมาแล้วนะครับในช่วงสายของวันนี้นี่เองนะครับ
เพื่อที่จะแข่งขันศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย
วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ
ก็มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับดูกันหน่อยนะครับผู้สา
ประตูเนี่ยก็จะมีนบพลละครพลจากบุรีรัมยูเนเต็ดณัฐวุฒิอะ
สุพนัทซั่วทรงนะครับจากชูแบงคอกยูเนเต็ดแล้วก็
เกียรติพลอุดมของเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับ ส่วนกองหลังครับ
แน่นอนครับกฤษฎากาแมนกัปตันทีมชุดนี้นะครับจากชลบุรี
เอฟซี อีกคนนึงครับทรงชัยทองฉ่ำนะครับจากชลบุรี เอฟซี
แล้วก็จนทานเข็มดีจากโอบีโอเดนเซ วัญชาติชูส่ง
นะครับจากพีทีประจวบเอฟซีแล้วก็ฉัดมงคลเรือง
ธนโรธยันนิกนุสบอมนะครับจาก บี เอส ซี
ยังบอยนากินวิเศษชาติจากบีจีปฐมนะครับแล้วก็นิโคลัส
เก่งเขตกิจมิเกลสันจากโอบีโอเดนเซ่นะครับขยับมาดู
แผงมิดฟิลนะครับก็ถือว่าแน่นพอสมควรนะครับก็
ยังคงเป็นหน้าเดิมนะครับอิรฟานดอล้อจากบุรีรัมยูเนเต็ด
นะครับปุรเชษท่อสนิทจากเมืองทองจักริดพารพล
จากขอนแก่นนะครับเอกฤทธิ์ปัญญาจากเชียงใหม่ธนวัฒน์ซึ้งจิต
ถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้เบนจามินเดวิสจากออกฟอร์ด
ยูเนเต็ดนะครับชานรงค์พรมศรีแก้วจากโอริโอนอาราเบ้
ชยพิพัฒน์สุพรรณเพศัตริย์นะครับจากเอสโตริวนะครับ
ครับกองหน้าก็มีสุพนัทเหมือนตาของบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับ
จากสโมสร เอฟ ซี ริวกิว แล้วก็วัจิตกุสตัฟสันจากเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับ
โดยทีมชาติไทยจะเดินทางสู่ประเทศอุสเบกิสถานในวันนี้นะครับ
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาขณะที่นักเตะอีกสี่รายก็แบ่งเป็นสามคนแรก
ก็คือสุพนัทเหมือนตาอิริฟานดอเลาะแล้วก็นพพลละครพล
ก็จะบินตามไปสมทบในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ
หลังจากเสร็จภารกิจในศึกบอลลีกครับรอบชิงเลิศในวันนี้นะครับ
ส่วนแพทิกกุดับซันเนี่ยตอนนี้ติดภารกิจส่วนตัว
เนื่องจากคุณพ่อป่วยนะครับก็จะเดินทางไปสมทบในภายหลังนะครับ
ที่ผ่านมาระหว่างทีมชาติไทยกับเติร์กเมนิสถานนะครับ
ที่จังหวัดศรีสะเกดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามงดงามเลยนะครับ
แฟนบอลนี้ก็เข้าไปชมเต็มความจุเลย
ล่าสุดนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับสสศรีสะเกษ
ในฐานะประธานฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องเกมดังกล่าวนะครับ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีว่า
ศรีสะเกดนั้นอยากจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ
ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับนะครับ
หลังจากครั้งล่าสุดที่จัดที่จังหวัดบุรีรัมย์ในปี สองพัน
ก่อนหน้านี้เองก็มีเพียงห้าจังหวัดนะครับ
ที่ได้จัดคิงส์ครับก็กรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่
นครราชสีมาแล้วก็บุรีรัมย์ครับ
เราก็ยังมองถึงแมตช์ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับนั่นก็คือเรายังอยากจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟุตบอลคิงส์คัพ
นะครับสักนัดหนึ่งซึ่งก็ต้องเรียนตามตรงว่าสนามกีฬาของเราเนี่ย
มันเป็นสนามใหม่ใหม่ที่สุดในประเทศแล้วตามแบบของกกท.
ดังนั้นเนี่ยเราก็ใช้โอกาสเนี่ยครับทุกครั้งที่เราจัดอีเวนต์
เราขาดอะไรเราจะค่อยเติมเราขาดอะไรเราจะค่อยเติมนะครับ
เมื่อมันสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราคิดว่าเราจะเป็นหนึ่งในจังหวัดที่สามารถจัดฟุตบอลคิงส์คัพได้แน่นอนครับ
แต่อาจจะต้องผนึกกำลังกับจังหวัดอื่นๆในแถบอีสานใต้เพื่อเป็นเจ้าภาพกีฬาระดับอาเซียนนะครับ
ซึ่ง เก้า ปีนับจากนี้ยังมีเวลาปรับปรุงมาตรฐานต่างๆนะครับเพื่อรองรับการแข่งขันครับ
เราก็ได้ดูนะครับจากจากเวียดนามนะครับ
ที่เขามีสนามกีฬาดีๆสนามกีฬาใหญ่ๆแล้วก็กระแสความตื่นตัว
เราก็คิดว่าเรายังอยากจะเสนอตัวเป็นทีมที่จะขอจัดเป็นเจ้าภาพ
มันคงไม่มีความสามารถพอที่จะไปรองรับกีฬาอีเวนต์ใหญ่ขนาดนั้นได้
อย่างเช่นอุบลอำนาจเจริญยโสธรสุรินทร์บุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หรือรวมไปกระทั่งถึงโคราชเรียกง่ายๆว่ารวมโซนอีสานใต้ทั้งโซนเลย

ด้วยการเอาชนะเติร์กมินิสถานหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวานที่ผ่านมา
ก็เดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อเตรียมตัวที่จะเข้าเก็บตัวฝึกซ้อม
ก็เตรียมที่จะอุ่นเครื่องนัดต่อไปนะครับพบกับทีมชาติบาเลนทันทีเลย
ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยพบกับบาเลน
ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ
ที่บีจีสเตดียมไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปนะครับ ไปดู